ช่วงที่พายุเขาจะพัดผ่านทางฝั่งของอันดามัน
นักท่องเที่ยวบางคนขึ้นเกาะไปแล้วจองที่พักไปแล้ว
อยู่ที่อ่าวต่างนะคะเขามีการเฝ้าระวังก็คือไม่ได้ออกไปเที่ยวไหน
ไม่ได้ออกไปทริปดำน้ำต่างตามเกาะต่างเขาก็อยู่แต่ในที่พัก
แต่ว่าตอนนี้พอพายุปลาบึกลงทะเลอันดามันไปแล้ว
เขาก็เริ่มออกมาเที่ยวแล้วมานอนอาบแดดมาเล่นน้ำตามชายหาดต่างๆ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศหน่อยนะคะที่อ่าวนางอ่าวไร่เลในจังหวัดกระบี่ค่ะ
หลังจากที่นักท่องเที่ยวเขาอยู่ในที่พักหลายวันที่ผ่านมา
คึกคักแล้วเนี่ย มันมีแดดแล้วใช่ไหม ออกมาแล้ว ใช่
หน้านี้เพราะเกรงเรื่องของอันตรายนะคะ ใช่ค่ะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอได้ข่าวว่าพัดผ่านไปแล้ว
ออกมาเที่ยวกันแล้วนะคะนักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติเลย
มาเล่นน้ำบ้างเดินเล่นบ้างพักผ่อนอาบแดดเต็มหาดอ่าวนางอ่าวไร่เล
ที่อำเภอเมืองกระบี่เช่นเดียวกับบรรดาร้านค้ากลับมาขายของตามปกตินะคะ
ผู้ประกอบการทัวร์ในจังหวัดกระบี่อยากให้กรมเจ้าท่าอนุญาตให้เรือทัวร์ดำน้ำออกทะเลได้แล้ว
เพราะตอนนี้ต้องยกเลิกโปรแกรมดำน้ำทุกรายการเลย
มาแล้ว สองถึงสาม วันใครที่ไปเที่ยวเนี่ยไม่ได้ออกไปดำน้ำเลยนะคะ
ซึ่งโปรแกรมนี้เขาจัดตามเกาะแก่งต่างที่จังหวัดกระบี่
ผู้ประกอบการเข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ตอนนี้
ผู้ประกอบการบอกว่าพายุผ่านไปแล้วนะ
ก็เลยอยากจะให้อนุญาตออกเรือทัวร์ได้ตามปกติ
เพราะว่าบางคนจองแล้วเขาก็อยากไป
ถ้าไม่ได้ไปบางคนเขาก็กำหนดเดินทางกลับ

ระหว่างเกาะพีพีกระบี่

รับส่งนักท่องเที่ยวตามปกติเมื่อวานนี้ค่ะ

เดินทางกลับมาจากที่เกาะพีพี

ส่วนเรือเล็กและเรือเร็วทุกชนิดทางกรมเจ้าท่า

ที่ติดอยู่กับเทือกเขาพนมเบนจา
ได้มีการสั่งอพยพออกมาทั้งหมด
ครัวเรือนประมาณห้าสิบเก้าคน
เพราะกลัวผลกระทบที่จะตามมา
ก็คือน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่ม
นอกจากนี้ยังคงรอประเมินสถานการณ์อีกครั้งวันนี้นะคะ

แต่ล่าสุดคือให้ออกมาจากพื้นที่ก่อน

ก่อนหน้าที่จะเปิดให้เรือเฟอรี่

เรือหลวงหัวหินและเรืออาเซียนครุยส
ของภาคเอกชนในจังหวัดภูเก็ตค่ะ

ตามเกาะพีพีจังหวัดกระบี่
ขึ้นฝั่งที่จังหวัดภูเก็ต

สหรัฐอเมริกาและรัสเซีย
ค่ะ อืมคือเขาก็ขอบคุณคนไทย
ที่ดูแลเขาไม่ได้ทอดทิ้งเขานะ
นะฮะแล้วก็ทำให้เขาปลอดภัยทุกคนดี
ส่วนอีกหนึ่งจุดที่เป็นที่ท่องเที่ยวสำคัญเหมือนกันนะคะ
ก็คือที่พังงันที่สุราธานีภาพที่เห็น
เป็นเรือเร็วของบริษัทเรือเร็วลมพระยาเที่ยวแรก
ที่เข้าไปรับนักท่องเที่ยวที่ตกค้างอยู่ที่พังงันเนี่ยนะคะ
หลังจากที่พายุปะบึกเขาพัดผ่านไปแล้ว
นักท่องเที่ยวที่ติดค้างอยู่ที่พังงานเดินทางกลับมากับเรือเร็วลำนี้ สี่ร้อย คน
ส่วนใหญ่เป็นต่างชาติค่ะที่ต้องการเดินทางไปที่สนามบิน
เพื่อกลับประเทศตามกำหนดที่ตัวเองได้จองเอาไว้
ขณะเดียวกันตั้งแต่ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้
กลับมาวิ่งให้บริการอีกครั้ง
นอกจากนี้รับส่งผู้โดยสารจากเกาะสมุย
เกาะพงันกลับไปที่ท่าเทียบเรือดอนศักดิ์แล้ว
ทั้งสองแห่งก็คือทั้งสมุยแล้วก็พะงันหลังจากที่ขาดแคลนอย่างหนักนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางการก็ประกาศไม่ให้เดินเรือใช่ไหมสินค้าในทั้งสองเกาะนี้ค่อนข้างขาดแคลนนะคะ ครับ ไปดูอีกหนึ่งจุดนะคะ
ที่จังหวัดระนองเนี่ยเมื่อวานเนี่ยทีมข่าวของเราไปสำรวจนะคะแงนหน้าขึ้นไปมองบนท้องฟ้านะคะ

ฝนตกสลับกับหยุดแบบนี้ทั้งวันเลย
โดยเฉพาะที่เกาะพยามจังหวัดระนองค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม

ก็มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติไปติดเกาะพยามกันอยู่นะคะ
รวมแล้วก็สักประมาณสองร้อยยี่สิบเอ็ดชีวิตค่ะ
เรือหลวงสงขลาเขาก็เลยไปรับนักท่องเที่ยวมาแบบนี้นะคะ
หลังจากที่เดินทางมาถึงท่าเรือที่จังหวัดระนองแล้ว
ก็นำนักท่องเที่ยวขึ้นรถตู้ขึ้นรถบัส
เดินทางต่อไปที่โรงยิมของอบจระนองค่ะ
เพื่อสิ่งแรกเลยคือต้องตรวจเรื่องของสุขภาพกันก่อนนะคะ
หลังจากนั้นก็จัดหาที่พักชั่วคราวให้กับนักท่องเที่ยว
ที่ยังไม่สามารถเดินทางกลับได้ค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งจุดที่จังหวัดพังงา
พังงาเนี่ยจุดที่ต้องมีการสำรวจเลยคือนี่นะคะหมู่เกาะซีมิลันนะคะ
หมู่เกาะสิมิลันเนี่ยความสูงของคลื่นสักประมาณ สามถึงห้า เมตร
ถือว่าอันตรายนะคะเพราะฉะนั้น หัวหน้าอุทยานเนี่ย
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันก็คือคุณรวมศิลป์มานะจงประเสริฐ
บอกว่าคลื่นมันยังแรงแบบนี้ก็เลยประกาศปิดต่อไปอีกหนึ่งวัน
ก็คือวันนี้นะคะเพราะเกรงเรื่องของอันตราย
ที่จะเกิดขึ้นกับลูกเรือที่จะเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว
แล้วก็เกรงเรื่องของความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินด้วยนะคะ
วันนี้ประกาศหนึ่งวันส่วนพรุ่งนี้วันที่เจ็ดมกราคม
จะปิดต่อหรือจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปท่องเที่ยวได้
เดี๋ยวจะมีการแจ้งให้ทราบต่อไปนะคะ
แต่วันนี้เนี่ยเน้นย้ำเลยนะคะว่าประกาศปิดหมู่เกาะซิมิลัน
เพราะฉะนั้นห้ามบริษัททัวร์นำนักท่องเที่ยวขึ้นเรือไปที่เกาะนะคะ
คุณผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องที่เราย้ำเตือนกันมาตลอดนะคะ
เรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวของคนในพื้นที่
เพราะว่าคลื่นทะเลเวลามันมามันมาแรงแล้วก็เร็ว
เกิดขึ้นมาเนี่ยคือมันอันตรายกับคนในพื้นที่แล้วก็นักท่องเที่ยว